ชาวบ้านออกไปหาปลาแล้วเขาก็ได้ตัวนี้มา
เฮ้ยตัวอะไรทำไมมันคล้ายพญานาค
มันมีปลาแบบนี้อยู่จริงเหรอ ตัวมันยาวๆอะ

คุณแต่มันเหมือนปลาช่อนเหมือนกันนะ เออเหมือนปลาช่อน
แต่พอมันยาวมากเอานึกถึงปลาไหลฮะ

แต่เรื่องของเรื่องเขามีความเชื่อแล้ว

เขาบอกว่าอาจจะเป็นลูกของพญานาค

พอชาวบ้านเขาเห็นปั๊บคนที่เขาจับได้อะ
ไปรูปก่อนไปรูปไลค์ขอโชคขอลาบ
แล้วสักพักก็ปล่อยไปโอ้ยแหมเอาเอาเท้ากวักน้ำด้วยเหรอ ก็คือเหมือนกับว่าปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไป โอ้ยเห็น ค่ะ
แบบนี้แล้วตกอกตกใจเหมือนกันนะหลายคนได้ดูคลิปนี้
บางคนมาให้ความเห็นเอาไว้
สิ่งที่เห็นสิ่งที่พบ
ปลาอย่างนี้ลักษณะแบบนี้

บอกว่าอาจจะเป็นปลาสงแงะ

เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนปลาน้ำจืดที่หายาก

ลักษณะคล้ายกับปลาในคลิปก็เป็นไปได้เหมือนกัน

เนี่ยเขาว่ากันว่าอาจจะเป็นปลาสงแงะนะ
เขาบอกความยาวมันน่าจะยาวได้ถึงหนึ่งเมตรหรือว่าหนึ่งเมตรครึ่ง

อย่างเจ้าตัวนี้ใช่ไหม

ดิฉันเป็นคนหนึ่งถ้าเห็นอย่างนี้เราก็ไม่กล้ากิน
มันแปลกอะมันแปลกกว่าปลาปกติ
แล้วก็เลยคิดว่ามันปล่อยมันไปเถอะอย่างนั้น

นี่เขาไม่ได้บอกว่าเจอที่ไหน

เขาจะพบเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตก
แล้วก็แถบตะวันตกไปจนถึงจังหวัดแบบแม่ห้องศรเลย
แล้วมีชื่อพื้นเมืองภาษากะเหลี่ยงด้วย

ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันดู
แต่ไหนบางคนบอกว่ามันเหมือนพญานาค